ส่วนท่าทีของหลวงปู่พุทธอิสระวัดอ้อน้อยก็ระบุนะครับว่าพฤติกรรมของพระธรรมชโย
เป็นการประวิงเวลาทำให้หลายภาคส่วนเสียหายและก็เสียเวลานะครับ
ขณะที่รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มีผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนา
นายชะยะพลพงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีที่พระธรรมชโยไม่มามอบตัวตามหมายจับ
ว่าจะอนุญาตให้มีการประกันตัวพระธรรมชโยหรือไม่
ถ้าให้ประกันตัวก็สามารถกลับไปที่วัดพระธรรมกายได้ตามปกติ
จะต้องดำเนินการฝากขังซึ่งก็จะต้องดำเนินการให้พระธรรมชโยละสมณเพศก่อน
ขาดจากความเป็นพระพิสุสงฆ์ไปโดยปริยาย
จะใช้ความระมัดระวังและความละเอียดรอบครอบอย่างที่สุด
ในการพิจารณาคดีเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แล้วก็มีผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนา
ขณะที่พระพุทธอิสระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
เป็นไปตามที่คาดว่าพระธรรมชโยจะไม่เดินทางมามอบตัว
เพราะเป็นเกมประวิงเวลาทำให้หลายภาคส่วนเสียหายเสียเวลา

อ้างว่าป่วยและไม่สามารถมามอบตัวได้
พร้อมกันนี้พระพุทธอิสระเรียกร้องให้ ดี เอส ไอ
ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายจับกลุ่มพระธรรมชโย
โดยไปขอหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกาย
ว่าพระธรรมชโยยังอยู่ภายในวัดหรือไม่
ขณะนี้พระพุทธอิสระได้ร่างหนังสือถึงมหาเทราสมาคม
เจ้าคณะภาคหนึ่งและผู้ที่เกี่ยวข้องในคณะสงฆ์
ให้เร่งดำเนินการเอาผิดกับพระธรรมชโยอย่างจริงจัง
โดยออกคำสั่งปลดชั่วคราว
ถอดถอนในกรณีที่ทำให้ศาสนาเสื่อมเสียครับ